เรื่องแปลกที่จังหวัดชนบุรีเช่นเดียวกันนะคะ

ชาวจังหวัดชนบุรีเธอมีอาการแปลกประหลาด
หลังจากที่เธอไปเล่นบนเขาแล้วกลับลงมา

เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูอาการประหลาดของเธอหน่อยค่ะ
เป็นไรลูกไหนบอกบอกลุงหน่อย โอ้โหแล้วคือเหมือนคุณแม่กับพ่อพยายามที่จะไปปลอบใจ ไม่ให้แม่
ไปกอดไปปลอบใจแต่เหมือนลูกสาวก็ดูอาการคือเขากลัว

กลัวทุกคนที่อยู่รอบตัวกรีดร้องแบบร้องไห้

แล้วก็งงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าเรื่องนี้แล้วเธอมีอาการประหลาดแบบนี้
หลังจากที่เธอไปเล่นบนเขา
เล่นบนเขาแล้วก็กลับมาที่บ้าน
แล้วก็มีอาการผิดปกติแบบนี้
นี่คืออาการของหญิงสาวคนนี้นะคะ
ชาวจังหวัดชนบุรีวัยสิบเอ็ดปี
ก็มีอาการแบบนี้แหละดิ่นไปดิ่นมาคือ
คนแถวนั้นก็พยายามช่วยแต่ก็ช่วยไม่ได้

ในพื้นที่หมู่ที่หกตำบลนาป่าอำเภอเมืองชนบุรี
ทีนี้ผู้สื่อข่าวได้สอบถามคุณพ่อคุณแม่น้อง

ก็เหมือนเห็นว่าลูกสาวมีอาการผิดปกติไง
ก็ร้องไห้เสียงดังแล้วก็หวาด
กลัวกรีดร้องหวาดระแวงกลัวทุกอย่างไปหมด
พ่อแม่พยายามเข้าไปถาม

ไม่มีอาการอะไรแบบตอบสนองที่จะปกติกลับขึ้นมา
แม่บอกว่าลูกไม่เคยมีอาการแบบนี้มาก่อน

แม่บอกไปเล่นบนเขาลงมาที่บ้านก็กลับมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ

คุณพ่อคุณแม่ก็มีการนำทูบไปจุดไหว้ที่บริเวณต้นมะขามใหญ่

เพื่อเป็นการขอขมาลาโทษ
ก็ไม่รู้ว่าลูกไปเล่นบนเขาแล้วทำอะไรผิดมา
หรือว่าเป็นทำอะไรที่ไม่ดีกับสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็นหรือเปล่า
ซึ่งภายหลังจากที่จุดขอขมาเรียบร้อย

เพื่อไปตรวจร่างกายแล้วก็ตรวจเช็คเรื่องของสภาพจิตใจต่อไปด้วยว่าต้นสายปลายเหตุเกิดจากอะไร
แต่ล่าสุดเช้าวันนี้ผู้สื่อข่าวได้พูดคุยกับคุณพ่อน้องนะคะ
นี่คือตอนจุดทูปนะที่เขารู้สึกว่าลูกสาวไปล่วงเกินสิ่งลี้ลับหรือเปล่า
ทีนี้ล่าสุดค่ะผู้สื่อข่าวนะคะได้ลงพื้นที่ไปดูคุณ
พาไปดูจุดบริเวณด้านหลังห้อง ซึ่งเป็นพื้นที่รกร้างแบบนี้
แล้วจู่ช่วงจังหวะที่เดินดูน้องก็มีอาการร้องไห้หรืออะไรแบบนี้ค่ะ
ซึ่งหลังจากที่น้องหายอาการผิดปกติแล้วน้องเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังว่า
มีคนร้ายผิวดำตัวเตี้ยมีหนวดอุ้มน้องเข้าไปในป่าน้องก็เลยกลัว
ก็เลยพยายามร้องขอความช่วยเหลือ เป็นเป็นคนจริงๆใช่ไหมอะ
ใช่ค่ะทีนี้ประเด็นก็คือเหมือนน้องน้องเล่าให้คุณแม่ฟังแบบนี้ว่ามีอาการแบบนี้
หลังจากนั้นเนี่ยคนร้ายคนดังกล่าวก็ได้วิ่งหนีไปคนร้ายไม่ได้ทำอะไรกับน้องเลย
เพียงแค่กดทับร่างไว้นี่คือสิ่งที่น้องเล่าให้ฟัง ซึ่งหลังจากที่พาน้องไปหาหมอมาแล้วนะคะ
ก็ตรวจสอบร่างกายก็ไม่มีร่องรอยถูกทำร้ายหรือว่าไม่มีร่องรอยที่แบบถูกกระทำชำเรา
แต่เพียงแค่เป็นอาการตกใจที่แบบถึงขั้นหวาดภาวะเลย

และตกใจกับสิ่งที่น้องเล่านะคะ
ลองฟังเสียงคุณพ่อหน่อยค่ะ
ตัวเตี้ยผิวดำหนวดยาว

ก็ต้องไปดูว่าในพื้นที่หมู่บ้านมีคนลักษณะแบบนี้อยู่ไหม
หรือมันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่คนหรือเปล่า

แต่นี่คือสิ่งที่น้องเล่าข้อมูลนี้ตำรวจ
ก็ต้องไปคลี่คลายกันต่อว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ถ้าเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นก็ว่ากันไป
แต่ถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์ถ้ามันมีก่อเหตุแบบนี้จริง
อุกอาจมากกับเด็กผู้หญิงสิบเอ็ดปี

ตรวจสอบหน่อยค่ะตำรวจ